เอาไปดูหนุ่มโรงงานคุณผู้ชมคุณผู้ชมจำได้ไหม
เขาเคยบอกว่าเขามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดแดง
กระโดดลงไปในแม่น้ำบางประกงไม่ใช่ไม่ใช่คุณสิ
แล้วเขาลงไปช่วยปรากฏว่าก็เป็นผี
ผู้หญิงชุดแดง ที่บอกว่าลงไปแล้วไม่เจอใคร

คุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาเอาเรื่องผีชุดแดงออกมาเคลียร์กันหน่อย
ไปเข้าฝันเมียไปหลอกลูกจนทำให้ครอบครัวแตกแยก
อยากจะเคลียร์กับผีสาวชุดแดงเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ

เพราะมันทำครอบครัวผมแตกแยก
เข้าฝันเมียไปหลอกลูกสาวผมครอบครัวผมแตกแยกหมดแล้วเนี่ย
ถามว่าเข้าฝันเรื่องอะไร ผมไม่อยากพูดถึง ไม่รู้ไม่บอกอืมนะฮะ
อันนี้คือยุทธนาทองมันอายุยี่สิบหกนะครับเป็นนุ่มโรงงานกำลังคุ้มครั่ง
แล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องจับใจความได้เพียงว่าจะไปขอคุยกับผีสาวชุดแดง
กลางสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงช่วงคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพ
ตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตั้งแต่เขาบอกว่า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยหลังตัวเขาไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อน
ขณะที่จะเดินขึ้นรถเมย์มีผู้หญิงชุดแดง
ไปยืนเกาะอยู่ที่เสาไฟข้างทางกลางสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
แล้วก็พยายามกวักมือให้เขาไปช่วย
แล้วเขาก็เขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นกระโดดลงน้ำไป
ตัวเขาก็ตามไปกำลังจะกระโดดลงไปช่วย
แต่ว่าโชคดีมีคนมารั้งตัวเขาเอาไว้เขาก็เลยไม่ได้มีการกระโดดตามลงไป
ตั้งแต่นั้นมาเขาบอกว่าผีสาวชุดแดงนะ
ไปเข้าฝันเมียเขาไปตามหลอกลูกสาวเขา
จนตอนนี้ครอบครัวทะเลาะกันจนแตกแยก
ประมาณว่าแบบเนี่ยก็เพราะแกไปเห็นมันหรือเปล่า
มันเลยมาเข้าฝันฉันอะไรแบบนี้เนี่ยฮะ
ทั้งช่วงที่ขับรถส่งของผ่านระหว่างโรงงานกับที่ไปส่งของเนี่ย

จนต้องตัดสินใจ ขี่รถจักรยานยนต์มาที่นี่แล้วก็จะมาถามผีเนี่ย
มาถามผีสาวชุดแดงว่ามึงต้องการอะไร
แล้วก็จะถามว่าต้องการอะไรแต่ถูกคนที่ตรงนี้ห้ามเอาไว้ตลอดเลย
โดยนายุทธนาบอกว่าเขาจอดรถแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พาตัวขึ้นนะครับไปกลางสะพาน
แต่พอถึงจุดที่บอกว่าผีสาวชุดแดงอยู่เนี่ย
สร้างความมึนงงให้กับทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
แล้วก็ส่วนรถที่อ้างว่าขี่มาเนี่ยไม่เจอนะ
มันไม่ได้ขี่รถมามันนั่งรถเมย์มา
อันนี้ชาวบ้านบอกเขานั่งรถเมย์มาคุณตำรวจ

เขาไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์มา
เขานั่งรถเมเขียวมาแล้วก็ลงบนสะพานนี่แหละ

ไปตรวจแอลกอฮอล์อื้อหือสามร้อยสี่สิบ
ไม่ใช่ผีชุดแดงนะฮะผีเล่าเข้าสิงมากกว่า
ร้อยสี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
สุดท้ายตำรวจก็ต้องเอาไปสงบสติอารมณ์เพื่อความปลอดภัย

ก็ไม่รู้ว่าไปเกี่ยวข้องกับผีสาวชุดแดงยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ก่อนไปเคลียร์กับผีชุดแดงลองหาหมอก่อน

พบแพทย์ดูก่อนมันอาจจะมีอะไรฝังใจอยู่เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงชุดแดงก็ได้
คุณนึกออกไหม นี่ไง

เรียกตัวไปเลยอะ สติค่ะคุณผู้ชมเรียกสตินะคะ